เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันแม่มันช่างดูอลละเวง
แล้วก็แปลกจริงเลยนะครับ มีนี่ไงโอ้โหคุณครู เกิดอะไรขึ้น
ตกอกตกใจเอ๊ะไปดูอะไรในรถมอเตอร์ไซค์มันมีตัวอะไรไม่รู้ก็พลวดเข้าไป
กู้พงกู้ภัยเขาก็ต้องมามาก็มาแงะมอเตอร์ไซค์
สุดท้ายมอเตอร์ไซค์มันจะอยู่หรือมันจะไปหรือตัวอะไรอยู่ข้างในนั้นก็ไม่รู้

เจอไหมเจอไหม ไม่เจอเลย เจอแต่กู้ภัยเนี่ย เจอแต่มอเตอร์ไซค์
เรื่องราวนี้อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะครับ
อยู่ที่โรงเรียนธนากรสงเคราะห์ในตำบลหนองกอมเกาะอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
เด็กนักเรียนก็ยืนลุ้นคุณครูก็ยืน
เดี๋ยวขนาดนั้นคุณครูยืนเออเออเอออย่างนี้เหรอ?
ใช่เออเออแต่ร้องโวยวายนักเรียนเหยียบเท้า
ไม่ใช่คุณครูเจออะไร?
คุณครูเขาบอกว่าเห็นงูเห็นงูมันเลื้อยเข้าไปในมอไซคันนี้
เห็นไหมแว๊บเนี่ยกู้ภัยเขาก็มาดิมาช่วยกันแงะ
ออกมาแต่เจ้างูตัวนี้มันดื้อมันไม่ยอมออกมาสักที
เขาบอกว่ามันมีความยาวอยู่น่าสนใจเลยนะ
สักสี่สิบเซนติเมตรมันก็ดูแล้วไร้กาดอยู่เหมือนกันนะ
นี่แหละครับก็สักพักใหญ่เลยครับหยิบออกมาได้นี่
ดูความยาว ออกมาจนได้แบบนี้นี่แหละครับ
โอ้โหสุดท้ายก็ช่วยออกมาไม่รู้ว่าเรียกว่าช่วย
หรือว่าจับมันหรือว่าบังคับให้มันออกมาก็ไม่รู้ล่ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าจังหวะออกมามันเป็นยังไง นี่นี่นี่โอ้ยอุ้ยเลื้อยเลื้อยออกมาแล้ว อุ้ยดูสิครับ ยัง ยังดิ้นอยู่เลยยังดิ้นอยู่เลย แม่ดูดูดูโอ้ อุ้ ย
ดูความหวาดเสียวจะฉกมือเอาอะโอ้โห เห็นไหมเห็นไหม
ยาวประมาณหนึ่งฟุตอะนะคุณแล้วไหน

ไม่อยากรู้ว่ามันคือรถคันไหน

เนี่ยน้องใบตองคุณเนี่ย
เดี๋ยวมันจะฉกเอา

เห็นแบบนี้ก็ฝากเตือนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ

มันก็จะหาช่องหารูอะไร

แล้วมันจะมักเข้าไปในรถยนต์บ้าง

มันอุ่นไหมเออไม่รู้เหมือนกันแหละ

นักแข่งบิดรถหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
ใบตองจ้องดูเลยคะยังมีอีกสักตัวเหรอคะ

หางู หาเลข

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการไปเสี่ยงดงเสี่ยงดวง
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวแต่ฝากเตือนคุณผู้ชมดีกว่า

เพราะว่าทะเบียนมันมองไม่ค่อยชัด
นี่คุณผู้ชมยังบอกเลยอะ
เนี่ยคุณผู้ชมถามเลยรถเลขอะไร

เอาดีกว่าคุณผู้ชมอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่ใช่อย่าเพิ่งวันนี้วันที่ยี่สิบสี่เองเดี๋ยวจะลืม

เดี๋ยวสักยี่สิบเก้า สามสิบเดี๋ยวจะมาบอกใหม่